เกิดเหตุสลดนะคะคนร้ายใช้จอบค่ะฟาดผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
เป็นเจ้าเป็นคนที่ทำงานในไร่มันสำปะหลังเสียชีวิตคาไร่มันเลยนะคะ
ส่วนปมคาดว่าน่าจะเกิดจากความขัดแย้งเรื่องการเช่าที่ดินผืนนี้แหละ
ระหว่างคนเช่าเก่ากับคนเช่าใหม่เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุคนเช่าเก่าอะ
ที่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันหายตัวไปนะคะจุดนี้คือไร่มันสำปะหลัง
อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะตำรวจไปตรวจสอบนะคะ
พบศพในโปรยมั่นคงอายุหกสิบสามปีนอนเสียชีวิตค่ะ
มีร่องรอยถูกตีด้วยของมีคมที่ด้านหลังที่ท้ายถอยหลังศีรษะนะคะ
แล้วก็ไทยทอยสองแผลใกล้กันค่ะไปเจอจอบเปื้อนเลือด
แล้วมีเศษผมติดอยู่ปักอยู่บนดินเนี่ยอันนี้จอบอันนี้ค่ะ
นางสาวเบนเจวันอายุห้าสิบสองปีน้องสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าพี่ชาย
ก็คือในโปรยมาเช่าที่ดินจุดเกิดเหตุ
เพื่อทำไร่ข้าวโพดและไร่มันสำปะหลัง ทำมาประมาณหกเดือนกว่าๆแล้วนะคะ
เมื่อคืนออกจากบ้านตามปกติบอกว่าจะมานอนค้างที่กระท่อมไร่มัน
มาเฝ้าที่แล้วตอนเช้าจะเตรียมปลูก กระทั่งช่วงสายค่ะ
ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านบ้านอยู่แถวไร่มันสำปะหลัง
บอกว่าพี่ชายในโปรยเสียชีวิตแล้วนะ
อยู่ในไร่มันเลย จากการสอบถามชาวบ้านทราบ
เพราะช่วงเช้ามืดค่ะชาวบ้านได้ยินเสียงคนทะเลาะ
เบาะแว้งกันจากนั้นเสียงเงียบหายไป
กระทั่งช่วงสายมาเจอว่าในโปรยถูกฆ่า เบื้องต้นตำรวจมุ่งปมสังหาร
ไปที่เรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับการเช่าที่ดินนะคะ
เนื่องจากก่อนหน้านี้ในโปรยเป็นผู้เช่ารายใหม่ค่ะ
มีปัญหาทะเลาะมีปากเสียงกับในเตยเป็นผู้เช่าคนเดิม
ก่อนที่เจ้าของที่ดินจะเปลี่ยนค่ะมาให้ในโปรยผู้เสียชีวิตเป็นคนมาเช่า
และทำกินในปัจจุบัน ตำรวจนะคะจะติดตามตัวในเตยที่อยู่อีกหมู่บ้าน
มาสอบปากคำว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริงหรือไม่
แต่ก็มีพิรุธเช่นเดียวกันเพราะไม่เจอตัวค่ะหาตัวไม่เจอตอนนี้ค่ะ